เมื่อวานนี้เราต้องสูญเสียตำรวจฝีมือดีไปหนึ่งนายนะ
จากการไปล่อซื้อจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด

ดาบตำรวจชินนะฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ

หลังจากยิงใส่ตำรวจแล้วก็สายของตำรวจแล้วเนี่ย
คือต้องไปเจรจาแล้วก็ปิดล้อมจับกลุ่มอยู่นาน

เพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายดาบชินเสียชีวิตนะครับ
เรามีภาพเหตุการณ์ตลอดช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะฮะ
มีอยู่หลายคลิปเริ่มต้นดูจากคลิปแรกก่อน
เป็นคลิปหลังจากที่ในนิวเนี่ย

ขณะเข้าจับกลุ่มยาเสพติดและดาบชินตอนนั้นบาดเจ็บอยู่หน้าห้องพักนะฮะ ค่ะ

ใช่ค่ะ คือตำรวจ

คือดาบตำรวจชินเก่งสุริเนี่ยท่านถูกยิงไปแล้ว

ห้องพักของในนิวให้ได้
ในนิววัฒนยูโชธอายุสามสิบสี่ปีเนี่ย
แต่ไม่ยอมให้ตำรวจเข้าไป

จะเห็นว่าหน่วยสวาสตร์หน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ย

เนี่ยในนิวก็ยอมเปิดประตูออกมามอบตัว
เพราะหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปถึงตัวแล้ว
จะเห็นว่าในนิวใส่เสื้อเกราะตำรวจด้วยนะฮะ
เสื้อเกราะที่ยิงดาบชินแล้วก็ไปดึงดาบชินมา

นี่เป็นช่วงที่โอ้โหมันมืดหมดแล้วอะค่ะ
เพราะในนิวเนี่ยเขาบังคับทุกห้องที่อยู่ข้าง

ตำรวจก็เข้าไปควบคุมตัวมานะฮะ
คือชาวบ้านที่อยู่ห้องใกล้ใกล้กับห้องที่ในนิวมาแอบเช่าแล้วก็เป็นที่
รับส่งซื้อขายยาบ้าเนี่ยบอกช่วงที่ยิงตำรวจไปแล้วในนิวเนี่ย
ส่งเสียงบังคับทุกห้องเลยนะบอกให้ปิดไฟให้หมด

พอคุมตัวในนิวได้เจ้าหน้าที่ก็รีบไปพาตัวดาบชินเนี่ย
ส่งโรงพยาบาล แต่ท่านเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนในไป๊ที่เป็นสายเนี่ยนั่งอยู่ในรถเนี่ยถูกกระสุนเข้าไปด้วยบาดเจ็บนะฮะ
นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยดาบชินนะครับตอนนั้นเนี่ย
ภูมิกับการสพบทองซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงห้องตรงนี้นะครับ
ต้องมาเจรจาให้ให้เมียของในนิวเนี่ยมาโทรศัพท์ไปหาสามีแล้วช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมนะฮะ
ไม่ได้รู้จักใครมั่งอะอยากคุยกับใครมึงอยากคุยกับใครรู้จักใครมั่ง ผมอยากคุยกับแม่ แม่
ผมขอให้แฟนแฟนผมอะเข้ามาหาผมหน่อยนะ

เนี่ยเขาอยู่กับผมเนี่ย ไม่ได้พี่ ไม่ได้ที่มัน เอาไม่มีน้ำกินเหรอ กินไม่ได้จริง
เอาแล้วแล้วนิวเชื่อใจใครบ้างอะ
สุดท้ายเนี่ยหน่วยปฏิบัติการพิเศษต้องตัดสินใจบุกเข้าไปนะครับ ค่ะ
และในนิวถึงยอมออกมามอบตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช้กำลังตำรวจกว่าห้าสิบนายนะฮะสพบทองด้วยชุดปราบปรามยาเสพติดของภูธรภาคสองด้วย
โดยปฏิบัติการพิเศษด้วยนะครับสุดท้ายในนิวก็ยอมออกมามอบตัว
คือย้อนไปก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย ดาบตำรวจชิน ท่านเป็นชุดปราบปรามยาเสพติดของภูทรภาคสองเนี่ยนะฮะ
ไปจับในไป๊มาก่อนในไป๊ที่ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
จับในคดีนี่แหละยาเสพติดนี่แหละแล้วขยายผลว่าในไป๊เนี่ยไปซื้อยาบ้ามาจากในนิว
ก็เลยให้ในไป๊เนี่ยเป็นสายล่อซื้อยาบ้าจากในนิวต่อก็นัดจะมาเอายาบ้าของในนิวเนี่ยนะฮะ
ที่ห้องพักที่ในนิวเนี่ยมาเช่าห้องอยู่ที่บ่อทองเนี่ยนะครับที่ชนบุรี
สุดท้ายพอมาถึงห้องเนี่ยดาบตำรวจชินเนี่ยเดินไปที่หน้าห้องนะฮะ
นายนิวเนี่ยพอเห็นว่าเป็นตำรวจกราดยิงใส่เลยนะครับแล้วยิงไปใส่รถของ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าด้วย
ก็ทำให้ในไป๊เนี่ยถูกยิงจนบาดเจ็บไปอีกคนนึงเหตุการณ์มันไล่เรียงตั้งแต่ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนวันก่อนนะฮะ
ไปถึงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มสามทุ่มครึ่ง ไปจนถึงสี่ทุ่มอะยิงดาบนิวเนี่ยตอนทุ่มครึ่งอะ นะฮะ ค่ะ
จนสี่ทุ่มในนิวถึงยอมออกมามอบตัวนะครับ นี่นะฮะสามทุ่มเนี่ยมาปิดล้อม
แล้วสี่ทุ่มเนี่ย ถึงยอมออกมามอบตัวนะครับ ก็คงกลัวว่าจะถูกวิสามัญเพราะว่าตำรวจมาเยอะเหลือเกินตอนนั้นนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ห้องเช่าในตะบนท่าทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี ยังมีร่องรอยกระสุนอยู่ฮะเนี่ยฮะคุณป้าอยู่ข้างๆห้องก็เล่าให้ฟังบอกโอ้โหตอนเกิดเหตุมา
ตัวกันก็คือเสียงปืนดังขึ้นปุ้งปั้งปุ้งปั้งแล้ว แล้วในนิวก็ตะโกนมาบอกให้ปิดไฟให้หมดทุกห้องเนี่ยปิดให้หมดเลย
ตามที่ในนิวสั่งนะฮะกลัวมันจะยิงใส่
ไม่ยอม เข้ามาจะยิงอีกนะยิงอะสิอ่า
มันก็ถึงไม่ยอมเขาก็จึงเปิดทางไงจะเอาคนเจ็บออกมาก่อน
มาถึงตรงไหนเสียชีวิตน่ะที่แรกมันยอม
ทีแรกมันก็ไม่มีการเกิดขึ้นมาเนอะของคนนี้โอ้ยห้องมันอะ
เหม็นยาบ้ารุ่มเลย ปุ้มไว้ย้ายห้องซะเรา
กลัวเหลือเกินเหตุการณ์แบบนี้เราไม่เคยเนอะ
แก่เจ็ดสิบเอ็ดปีนี่ไม่เคยเห็นนี่มาปานว่าเป็นในหนังอย่างดีเลย
เราเคยดูแต่ทอทัศน์ดูข่าว
โชคดีที่เขาไม่ได้ ละลานโดนเราก็ลองข้างหลังสิ
เพราะกำแพงเขาติดฝามาเลย

มันเข้ามาอีกกลัวไปทั่วกลัว
เขาบอกว่าเดี๋ยวไม่แน่

อะไรอย่างเงี้ยเช่าเพราะเราเป็นห้องเช่าธรรมดา

เขาก็นึกว่าเขามาทำงานโรงงาน

แต่อันนี้เขาไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร

ค่าเข้าเท่าไหร่เอาบัตรเขาเลย

จากดาบตำรวจชินที่ถูกยิงเสียชีวิต
มีในไป๊ที่เป็นสายล่อซื้อถูกยิงบาดเจ็บนะครับ
วันนี้ตำรวจสพบทองนำตัวในไป๊เนี่ย

นี่กระสุนเข้าหน้าอกขวานะฮะ

ตอนที่ไปถึงหน้าห้องที่ในนิวอยู่

ไป๊เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
คดียาบ้าถูกล่อซื้อจากเพื่อนของในไป๊มาก่อนอีกทีนึง
แล้วดาบชินก็ให้ในไป๊เนี่ยที่สารภาพเนี่ย
ให้ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการไปล่อซื้อจากต้นทาง

ไป๊บอกว่ารู้จักกันในเรือนจำนะครับ
วันนั้นก็ตัดสินใจให้ความร่วมมือกับตำรวจ

ก็นัดในนิวว่าเดี๋ยวจะเข้าไปรับยาบ้า

ในนิวเนี่ยส่งโลเคชั่นมาให้เพราะไว้ใจในไป๊
ไป๊บอกว่าดาบชินท่านก็ลงจากรถแล้วเดินไปก่อนเลย

นิวเห็นว่าเปิดมาดูไม่ใช่ไป๊

คือตอนนั้นไม่สนใจแล้วว่าตำรวจหรือไม่ใช่ตำรวจ
เอาเป็นว่าไม่ใช่ไป๊ที่นัดมารับยาบ้า
ยิงใส่เลยแล้วก็สาดกระสุนมาใส่รถ
ที่ตัวเองเนี่ยนั่งอยู่บนรถด้วย
ไป๊บอกว่าถึงวันนี้เนี่ยบอกไม่โกรธนิวนะ

เนื่องจากแหมเป็นเพื่อนกันคบกันอยู่ในคุก
พอออกมาซื้อขายยาเสพติดด้วยกันแล้วก็มาถูกหักหลังล่อซื้อค่ะ
เพื่อนคนหนึ่งต้องมาฆ่าคนตายเพราะเพราะผมโทรไปผมก็ไม่

ทุกครั้งเวลาเนี้ย คือเราอะไม่โกรธเขา เราเข้าใจเขา ผมรู้สึกผิดต่อเขาด้วย
เราอะถ้าเป็นเราแล้วเพื่อนเราทำแบบนี้ ผมคิดคิดมุมกลับไม่ได้พี่เพราะมันไม่รู้เหมือนกันผมไม่
คุยครับผมไม่กล้าสู้หน้าเพื่อนครับ ผมไม่คุยผมไม่สู้หน้าเพื่อนครับ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนไหม
ทางตำรวจนะครับบอกว่าต้องขยายผลต่อนะฮะ

คือในนิวเขาบอกเขาไปรับยาบ้ามาเท่าไหร่นะ

เพราะว่าโอ้โหยาเสพติดก็อย่างที่รู้แล้วครับ

คุณผู้ชมคะที่สนามบินอุตภัวค่ะ

วันนี้ได้มีพิธีส่งร่างดาบตำรวจชิน
ขึ้นเครื่องบินสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ที่ภูมิลำเนาก็คือที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ก็เป็นการจัดพิธีให้อย่างสมเกียจค่ะ
เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ

ร่างของดาบชินถึงบ้านค่ะ

อำเภอขุขันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ

เดินทางไปแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ทีมข่าวได้คุยกับคุณพ่อของดาบชินนะคะ

ก็คิดถึงมาก เสียใจไหม ก็ความเสียใจมันก็

เพื่อ ให้สังคมพ้นจากยาเสพติดครับ
สำหรับดาบชินนะคะดาบตำรวจชินเก่งสิริอายุสามสิบเก้าปี
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบรามสพเสม็ดจังหวัดชนบุรี
ช่วยราชการชุดปฏิบัติการพิเศษด้านปราบปรามยาเสพติด
สืบสวนตำรวจภูทรภาคสองนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติปูนบำเหน็จ
ก็จะมีสวัสดิการตามสิทธิ์นะคะประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท
แล้วก็มีสิทธิประโยชน์อื่นที่พึงได้ด้วยค่ะ
ร้ายกาจอย่างนี้นะพวกแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย โอ้โห